คุณผู้ชมครับทหารจาก สิบแปด ประเทศนั้นได้เข้าร่วมฝึกเพื่อที่จะบรรเทาสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมทั้งเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
เราจะไปติดตามภารกิจของทหารด้านการแพทย์พร้อมกันจากรายงานครับ
เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบชีนกของญี่ปุ่น
สาธิตการลำเลียงผู้ป่วยและส่งต่อผู้บาดเจ็บทางอากาศ
หลังได้รับการช่วยเหลือจากทีมแพทย์นานาชาติ
สถานการณ์จำลองที่เกิดขึ้นอยู่ภายใต้การฝึกร่วม
ระหว่างคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทหาร
กับคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญด้านการให้ความช่วยเหลือ
ด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ สองพันสิบหก
โดยกระทรวงกลาโหมไทย กระทรวงกลาโหมสหพันธรัฐรัสเซีย
กระทรวงป้องกันประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว

ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกร่วมครั้งนี้
ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
ถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของความร่วมมือทางทหาร
ภายใต้กลไกประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน
กับรัฐมนตรีกลาโหมประเทศคู่เจรจา
ที่มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกระทรวงกลาโหมมีความภาคภูมิใจ
ที่มีส่วนในการขับเคลื่อนกลไกดังกล่าว
อันนำมาซึ่งสันติภาพเสถียรภาพ
และความมั่นคงในภูมิภาคนี้
การฝึกทั้งหมดนี้คือการแบ่งปันประสบการณ์
ข้อมูลทักษะความรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่แพทย์ทหาร

ตลอดจนพัฒนาศักยภาพของหน่วยทหารในภูมิภาค
ในการปฏิบัติการร่วมด้านการให้ความช่วยเหลือ
มนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ

มีความเชี่ยวชาญด้วยการเข้าช่วยเหลือ

แลกเปลี่ยนความรู้งานด้านเทคนิคการใช้เครื่องมือ

ระหว่างชุดปฏิบัติการของแต่ละประเทศ
ฝึกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย

และการควบคุมสารเคมีรั่วไหลอาคารถล่ม
และสถานการณ์พื้นที่ถูกตัดขาด
และการตั้งค่ายผู้ประสบภัยให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง

และอุปสรรคด้านต่างในพื้นที่จริง

โดยเฉพาะประเทศไทย จีน ญี่ปุ่น
มักประสบปัญหาด้านภัยพิบัติต่าง
และนำยุทธโปรกรณ์ที่เข้าร่วมการฝึก
ประกอบด้วยกำลังทหารจากประเทศสมาชิกอาเซียน
และประเทศคู่เจรจาประมาณ สองพัน นาย
โดยมียุทธโปรกรณ์ที่เข้าร่วมการฝึก
และเรือหลวงอ่างทองจากประเทศไทย

กระทรวงกลาโหมกองทัพไทยและสามเหล่าทัพ
จะได้ทดสอบการปฏิบัติงานของศูนย์แพทย์ทหารอาเซียน

ของหน่วยงานด้านการแพทย์ทหาร

ด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติ
พัฒนาขีดความสามารถของหน่วยงาน

เพื่อรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติ

ในประเทศไทยและในภูมิภาค

และช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้มากที่สุด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน